คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องราวก็คือเรื่องของคุณพี่กู้ภัยต้องไปช่วยหมด

เพราะฉะนั้นไปช่วยไอ้หมาตัวนี้หน่อย
มันน่าสงสารจริงมันน่าสงสารยังไงไปดูฮะ
เนี่ยดูดิ มันตัวติดติดประตู ทำไมมันโดนรุมเหรอ ออกไม่ได้ แล้วเพื่อนไม่ช่วยเลย ช่วยก็พยายามช่วยอยู่แต่ดูท่าทางมันก็กลัวได้เห็นไหมเห็น ไหมมันก็แหวงกัดอุ้ย
นะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเออมันตกใจนะครับเจ้าหมาตัวสีขาวตัวนี้ครับพยายามออกจากรั้วประตู มัน ตกใจไง
ครึ่งหนึ่งอยู่ข้างหน้าอีกครึ่งหนึ่งอยู่ข้างหลัง มันก็แบบกลัวนะก็ก็ขู่ว่าจะกัดจะกัด คนที่เขามาคอยช่วยอะ โอ้สงสารมัน
คือเห็นแล้วก็สงสารจริงพี่กู้ภัยเขาก็ต้องช่วยแต่ก็ต้องระวังตัวเองด้วยอยู่เหมือนกันเพราะหมามันอยู่ในท่าทางที่ตกใจไง
ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะครับกว่าจะจัดการช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้ออกมาได้อ้าวสุดท้ายหลุดออกมาแล้ว อ้าวนี่ดู ช่วยตรงไหนอะ
พอพูดเดียวมันพูดออกไปเลยครับ
วดออกแบบเราก็ตกใจครับปวดออกไปได้ไง
แล้วฉี่เจอลาดเต็มหมดเลยครับผม
เต็มเลยผมเต็มมือเต็มแขนหมดเลยครับ

พูดคือมันตกใจฉี่ลาดเต็มไปหมดเลย
เลอะเต็มแขน แต่มันก็ออกไปได้ไงมันคงตกใจมันก็เลยดีดตัวออกมา
อย่างนี้ละกันผมขอชื่นชมคุณพี่กู้ภัยนะ
ที่เขาช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้จนได้นะ
ใช่แล้วค่ะพี่กู้ภัยนี่ทำได้ทุกอย่าง
แม้จะเลอะก็ตาม ยอมหมดเลยนะคะ